ร้านข้าวผัดปูเมืองทอง๑

ที่ยืนหนึ่งเปิดมานานกว่าสิบห้าปีครับคุณผู้ชม
ที่นี่เนี่ยมียอดขายแค่เฉพาะข้าวผัดปู

คิดเล่นเนี่ยก็เดือนละหนึ่งแสนแปดหมื่นกล่อง
ชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิครับว่า
แม่พิมพรคนนี้เนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไร
เดี๋ยวเราตามเฮียป้องและน้องใบตองไปกันเลยครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่ง
โอ้โหเรียกว่าร้านนี้นะครับมีสตอรี่เรื่องราวมาก
ที่ต้องคุยกันนะครับกลิ่นก็ยั่วยวนใจมาก

น้องตองครับน้องตองไปไหน
น้องตอง น้องตองมาได้แล้วเอ้า

สวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้องสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
เรานัดกันร้านข้าวผัดปูเมืองทอง จ้า

เมืองทองธานีเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วทำไมไม่บอกเนี่ยวนกลับมาเนี่ย
ร้านนี้เขามีสาขาเรียกว่าทั่วกรุงเทพครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาเกษตรนวมิน

กลิ่นมันแบบอย่างนี้เลยงั้นไปเลยดีกว่า

คุณนัทใช่ไหมคะ คุณนัทเจ้าของร้าน ใช่ค่ะ
มาที่ร้านนี้ก็ต้องสั่งข้าวผัดปูค่ะ

นาทีเดียวค่ะต้องต้องให้เสร็จ

ถ้าเกิดเราใช้ไฟเบาผัดนาน
นอกจากข้าวผัดปูแล้วมีเมนูที่เด็ดของร้าน

ชอบเนี่ยจองจองแล้วอะจองมีอะไรอีก

จองจอง ค่ะแล้วก็ เห็นนะเมื่อกี้ หมูสะ
หมูสะเต๊ะคนละไม้คนละไม้

คุณแม่สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมชิมเลยดีกว่า ขออนุญาตนะ มาขออนุญาตชิมชิมก่อน ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ

กินกันคำโตขนาดนี้นะครับ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าข้าวผัดปูเนี่ย
ถูกใจเฮียป้องและน้องใบตองอย่างแน่นอน

เพราะเป็นคนชอบข้าวผัดแห้งแล้วก็มีกลิ่นของ

แห้งแล้วรู้สึกว่ากินแล้วมันไม่เสียสุขภาพด้วย

แล้วจริงมันจะมีความหอมเนยนิดนึงอะ
มันมีหอมเนยผสมกับความแบบคั่วกระทะอะค่ะ
มันทำให้เวลาเราทานเข้าไปเราได้รสสัมผัสที่แบบกลิ่นหอมขึ้นจมูก

แล้วสดด้วยนะพี่ป้องใช่ไหมจะมีความหวาน
ปูแบบนิดผสมมา
ปูคุณพี่บอกว่าต้องไปเอาจากที่ไหนมานะครับ

สุราชจะส่งใหม่มาทุกวันเขาจะมาทางรถไฟนะคะ
นี่แค่เมนูแรกข้าวผัดปูนะยังแบบ อร่อยขนาดนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายอะมาค่ะ ครับมีอะไร อีกไหม เด็กๆครับ

ที่ร้านเนี่ยยังมีอีกหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปลาน้ำแดง
ซุกี้ผัดแห้งกุ้งอบวุ้นเส้นกันเชียงปูนึ่งหมูกรอบ
หรืออันนี้ก็ชอบชอบกับเมนูหมูสะเต๊ะที่โอ้โห เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยล่ะครับ
เพราะทางร้านเนี่ยจัดมาให้พิธีกรของเราชิมแบบเน้นกันไปเลยล่ะครับ
อันนี้คือกันเชียงปูใช่ไหมคะ ทำไมทำไมเราต้องมีน้ำจิ้มสองแบบ
มันมันต่างกันยังไงคะ ได้ค่ะคือน้ำจิ้มอันนี้ก็จะเผ็ดเค็ม
อันนี้แบบเค็มค่ะใช่ค่ะเปรี้ยวเค็มใช่ค่ะ.
อันดับแรกความสดของปู ค่ะ สดมาก เนื้อดี ปูยังมีความหวาน เนื้อดีเนื้อเด้ง ดึบดึบ
เนี่ย อะต่อไปค่ะต่อไป

จริงเมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาต้องทาน
งั้นลูกค้าผู้ชายลูกค้าขอชิมบ้างฮะ เชิญค่ะ ไปเลย
นะเด็ดเด็ดเราจะไม่ค่อยเห็นประสบการณ์การกินสุกี้ที่ไหน

มันจะมีความแบบ เหมือนเหมือนคั่วไก่ผสมสุกี้อะ
ชอบกลิ่นของกระทะแล้วก็
หอมหอมไหม้นิดนิด แต่มันไม่มันไงครับผม
ต่อ อ่านี่ถึงคิวกุ้งอบวุ้นเส้น
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านเหมือนกัน
หอมหอมพริกไทยแล้วก็คือน้ำในของมันเนี่ยอร่อยมาก น้ำซอส
แปลว่าทุกสาขาจะรสชาติคงที่เหมือนกัน

คุณผู้ชมเมื่อกี้ชิมเมนูนี้เมนูแรกข้าวผัดปูใช่ไหมคะ
เชื่อไหมคะว่าข้าวผัดปูเนี่ยพลิกชีวิตเลยนะคะ
เป็นข้าวผัดปูเงินล้านแม่คะ
ยอดขายข้าวผัดปูนี่ขายได้กี่กล่องได้ ครับ

ใช่แล้วล่ะครับ อันนี้เนี่ยเป็นยอดของทั้งแปดสาขารวมกันนะครับ
ถ้าคิดเป็นเดือนก็หนึ่งแสนแปดหมื่นกล่องต่อเดือน
แต่ถ้าคิดเป็นปีแล้วก็ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นกล่องต่อปีเลยล่ะครับ

แม่ขายดิบขายดีขนาดนี้เนี่ย

ก่อนที่แม่พิมพรจะมาขายข้าวผัดปูเนี่ย
ทำอาชีพอะไรมาก่อนล่ะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นเลยนะคะคือเป็นนักม

เห็นอย่างนี้นะฮะใครจะคิดว่าตอนตอนสมัยสาวๆนะครับ
เป็นนักมวยมาก่อนแล้วยังบอกไม่ใช่เป็นเล่นเล่น

จริงจังเคยชกถึงญี่ปุ่นมาแล้ว

แม่เป็นนักมวยแบบมวยอะไรคะมวยไทย

เตะก้านคออย่างเงี้ยเลยเหรอ ค่ะใช่ค่ะ

เข้ามาในวงการมวยได้ยังไงครับแม่
จริงอยู่แถวบ้านชอบเล่นกับเด็กผู้ชาย
เตะบอลเตะอะไรอย่างนี้ชอบค่ะ

ชอบมากค่ะชอบมาก แล้วแม่ไม่ไม่ได้เจ็บหรือไม่ได้รักสวยรักงามเดี๋ยวเสียโฉม
การเป็นนักมวยเนี่ยมันจะต้องมีฉายาไหม
แม่นี่จะได้ฉายาว่าแรดดงแรดดง

มวยเดินบู๊ไม่มีถอย

แล้วจุดพลิกที่ทำให้เราแบบจากอาชีพนักมวยมาขายอาหารอย่างข้าวผัดปูอย่างเงี้ยมันยังไง
ก็คือนักมวยค่ายเดียวกันเนี่ยเขาเป็นลูกชายคนคนจีน ก็ชอบกัน เอามาจีบตรงนั้นเถอะ อ๋อก็เลย
ได้แต่งงานกับคุณพี่ที่สามี ก็คือคนจีนเนี่ยถ้าแต่งงานแล้วก็ต้องอยู่บ้านเลย
แต่งเข้าเลยเป็นลูกสะใภ้ พลิกไปเลยชีวิตนี้พลิกไปเลยก็โอเค
อาม่าเนี่ยเก่งอาหารภัตตาคารมาก ค่ะก็เลยได้อยู่คุกคีมาอยู่ตรงนั้นประมาณสิบปี ค่ะ ครับ ครับ
สิบปีก็จะได้ สูตรอาหารเยอะมากโดยเฉพาะข้าวผัดปู
น้าพิมก็เลยซึมซับวิชาจากอาม่ามา ครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะครับ
แม่พิมพรจากมือสวมนวมชกมวยเปลี่ยนเป็นใช้มือจับมีดควงตะหลิว
เป็นแม่บ้านแบบเต็มตัวต้องเข้าครัวทำอาหารกว่าสิบปี
สูตรอาหารจีนจากแม่สามีมาหลายต่อหลายเมนูว่าแต่แม่พิมพร
ทำไมถึงเลือกเมนูข้าวผัดปูมาเป็นเมนูชูโรงของร้านได้ล่ะครับ
พอดีทางบ้านเนี่ยก็อยากจะทานข้าวผัดปูกัน
ก็เลยชวนเพื่อนมาด้วยเพื่อนนะคะที่หุ้นกันอยู่ที่เมืองทอง
เขาทานปุ๊บเขาก็บอกว่า พี่ข้าวผัดของพี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะ ค่อนข้าง ค่ะ
จะแห้งอร่อย เราลองทำขายดูไหม อ่าครับ
พี่ทำได้ไหมบอกได้ เดี๋ยวเรามาร่วมหุ้นกัน
ใช่ค่ะ ใครใกล้สาขาไหนไปอุดหนุนกันได้นะครับ
นะฮะว่าข้าวผัดปูนาทีเดียวเนี่ย ทำยากแค่ไหน
เดี๋ยวต้องขอลองหน่อยครับวันนี้ครับ ไปลุย
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยครับไปดูสูตรลับที่ไม่ลับของแม่พิมพร
ในการผัดข้าวผัดปูหนึ่งนาทีกันได้เลยครับ
นะฮะขั้นแรกต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ค่ะขั้นแรกนะคะน้ำมันก่อนค่ะ
ขั้นที่สองเนยค่ะ
ประมาณนี้นะครับ ค่ะประมาณนี้นะคะ ปรุงข้าวขั้นตอนปรุงข้าว
น้ำตาลนะคะเกลือ ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะนี่คือ การปรุงข้าว
ครับตอกไข่ครับ ผม ตอก ไข่เลยค่ะ
ตีไข่ให้แตก ตีไข่ให้แตกนะคะไฟอย่าแรงนะคะไฟเบานิดนึงนะคะ
อันนี้พริกไทย ครับ พริกไทยไทยนะคะ ไข่เริ่มค่อยๆแห้งนะคะ ไข่
ค่ะเทข้าวเลยค่ะตอนนี้เร่งไฟเลย
ทีนี้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มค่ะไป
ต้องแบบ ใช่ พี่ป้องดูไว้นะคะ ดูเหมือนง่าย

เพราะว่าไฟมันจะแรงมากอะค่ะ
อย่างนี้เราใช้ข้าวอะไรในการผัดคะ
กันต้องใช้สองอย่างผสมกัน ใช่เรียบร้อย

สิบสอง วินาทีรวมตอกไข่
แม่ไม่ถึงหนึ่งนาทีจริงด้วยล่ะครับ
เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมกับโรยปู
แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ

เพราะว่าพี่ป้องต้องผัดออกมาให้หน้าตาแบบนี้ภายใน

หนูจะไม่กดดันเท่าไหร่เดี๋ยวจับเวลาเลย
นี่มาเห็นไหมแล้วพี่บอกว่า

สะอาดก่อนนะคะ แต่ยังไม่ล้างเราจะล้างวันละครั้งเท่านั้น

ถ้าล้างบ่อยมันจะติดกระทะนะคะ
ผมว่าเคล็ดลับความหอมของกระทะของข้าว

ครับผม ใส่เนยก่อน เลยค่ะ

แม่
เฮียป้องครับยังไม่ทันจะเริ่มเลย
จะไปเปลี่ยนสูตรเขาซะอย่างนั้นน่ะ

ค่ะ โอ โอเค ลง เวอร์ไป หนึ่งสองสาม

เดี๋ยวเราใส่พริกไทยเพิ่มเพิ่มความหอมนะฮะ เฮ้ย

ที่

เฮียป้องคะ นาทีกว่าเกินไปนิดเดียวใช่ไหม
เกินมานิดเดียวค่ะตอนนี้คือสามนาที โอ้ย โอ้โหกลิ่นไหม้มาเลยค่ะ
จะบอกว่าตอนแรกคุณผู้ชมเราจะต้องให้คุณแม่เป็นคนชิม
แต่ตอนนี้ไม่ต้องชิมแล้วค่ะ สงสารคุณแม่ อาจจะโอเคก็ได้นะ
อย่างที่เห็นนะครับ แม่ลีลาการผัดข้าวพอได้แต่ยังไงก็ต้องฝึกเพิ่มอีกนิดนะครับเฮียป้อง
นอกจากสูตรเด็ดข้าวผัดปูที่ทำให้ร้านโด่งดัง
ขายดิบขายดีแบบนี้แม่พิมพรบอกว่ายังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับ
ทำให้ร้านประสบความสำเร็จด้วยล่ะครับ พระพิฆเนศนี่เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะครับ
นปติหรือพระพิคเนตปางสำเร็จทุกสิ่งองค์นี้นี่แหละครับ
คือเคล็ดลับที่แม่พิมพรเชื่อว่าบูชาแล้วจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งตามที่อธิษฐานนั่นเองล่ะครับ
ก็คือเวลาบูชาเนี่ยก็ยกมือไหว้ท่านนะคะไม่ได้ท่องคาถาอะไรเลยก็คือว่าขอให้ค้าขายดีนะคะ
ขอให้ลูกค้ามากๆนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราทำดูแลร้านให้ดีนะคะ
รสชาติต้องคงที่นะคะความสะอาดนะคะและบริการต้องดีนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด
เรื่องของกำลังใจก็เป็นเรื่องของส่วนหนึ่งที่เราต้องมีนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดคือรสชาติความสะอาดการบริการดูแลลูกค้า
เมื่อกี้กระซิบกระซิบแม่พิมพ์ แป๊บนึงนะครับทีมงานเราเอ้ยทำอะไรครับ ค่ะ
ไปขอโทษลูกค้าบอกว่าขอโทษนะคะมีทีมงานมาถ่าย
นี่เมื่อกี้อันนี้คือแอบเห็นเรียกความใส่ใจเรียกว่าดูแลลูกค้าทุกคน
จากนั้นนะฮะวันนี้เมื่อกี้แม่พินมาสอนสูตรผัดข้าวผัดนะฮะ
วันนี้ครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงด้วยนะครับ

ถ้าบอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงก็ลดเหลือ
เก้า บาท ทุกสาขาค่ะ ทุกสาขานะคะทุกสาขา
ให้แจ้งไปนะคะว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดง
สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับรีบมากันนะครับทั้งแปดสาขานะครับ
ครับและวันนี้นะครับทางรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
ผมนะฮะน้องตองและทีมงานครับต้องขอบคุณนะฮะ
แม่พิมแล้วก็น้องนัทมากนะครับที่มาแนะนำเคล็ดลับดีนะฮะ
รับอาชีพนะครับเส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับ
ใครเห็นแล้วก็เอาเป็นแรงบันดาลใจทำธุรกิจของตัวเองให้ได้กันนะครับ ค่ะ